โจ๊กค่ะ อันนี้โจ๊กเป็นมือก่อเหตุ
คุณผู้ชมดูข้างหลังเรานะคะเขาบอกว่าไอ้เฮี่ยมเพิ่งพ้นคุก
แล้วชักมีดไปแทงน้องนักเรียนผู้หญิงซึ่งอยู่เพียงแค่มสองเท่านั้น
น้องเสียชีวิตระหว่างที่น้องเนี่ยอยู่บนรถกับกลุ่มเพื่อน
เพื่อที่จะไปโรงเรียน
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เป็นข่าวคลึกโครมเลย
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โดยคืออันนี้เนี่ยดูจังหวะนี้นะคะ
คือเป็นภาพตอนที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วชาวบงชาวบ้านมารวมตัวกันเต็มไปหมดเลยจะมาจับตัว

ใช่ค่ะมารุมล้อมจับตัวในโจ๊กนี่แหละค่ะหลังก่อเหตุ
เจ้าตัวหนีไปไหนไม่รอดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ต้องยอมให้จับแต่โดยดีตำรวจก็มาถึงค่ะ
เช้าเมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้าประตูโรงเรียนนะคะ
แห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด

ชื่อจริงชื่อนายปรีชาวิชัยสอนอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วตัวเองเขาเอามีดมาอย่างที่บอกทำอะไร
อันนี้เป็นคราบเลือดที่ตกอยู่บนรถ
รถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นลักษณะรถรับส่งนักเรียน
มันเป็นเหมือนรถหกล้อคุณผู้ชมคะมีแบบนี้นี่อย่างเงี้ยค่ะ
คือน้องนักเรียนก็จะนั่งกันอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย
คล้ายเหมือนรถสองแถวอะคุณแต่เป็นรถสองแถวใหญ่
เด็กก็อยู่ตรงนั้นภาพที่ออกมาเนี่ยคือจริงแล้วเนี่ย
พอรถคันนี้มาถึงตอนนั้นเนี่ยมีเด็กอยู่บนรถเต็มไปหมด
เด็กเนี่ยเห็นมอเตอร์ไซคันนี้ก็คือในโจ๊กเนี่ย
ขี่ตามมาตลอดทางเป็นระยะเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร

น้องนักเรียนคนนึงนะคะเขาก็แปลกใจแหละว่า
ทำไมพี่ผู้ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมาตลอด
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแบบขำ
เอาอย่างนี้น้องถ่ายคลิปแบบขำจริงเพราะอะไร
เพราะในเสียงของคลิปเนี่ยเด็กยังคงหัวเราะกันอยู่เลย
แล้วมันมีจังหวะเหมือนเด็กเห็นด้วยนะว่าในโจ๊กมีมีด
แล้วเหมือนก็พูดแบบขำว่าพี่มีดจะหล่นแล้วด้วย
แต่เด็กอะคุณนี่เหมือนในโจ๊กหันกลับไปจะไปหยิบมีด
แล้วน้องไม่รู้จริงนะคะว่ามันจะเกิดเหตุสลดแบบนี้คุณผู้ชม

โคตรเด้งอะโคตรเด้ง โอ้โคตรเด้งอะโคตรเด้งอะ เด้งจัด
จอดด้วยแล้วยังมีส่งยิ้มให้น้องนักเรียนตลอด

ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากได้ตัวในโจ๊กตำรวจ
พาไปสอบสวนที่โรงพักเจ้าตัวสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
คือตอนที่รถไปจอดถึงที่โรงเรียน
เขาเอาจังหวะนั้นเหนียวเหมือนไอ้ตรงด้านหลัง
ที่มันเป็นเหมือนรถสองแถวมันจะมีเหล็กให้คุณได้เหนียวใช่ไหม
เอาตัวขึ้นไปบนรถแล้วเอามีดขึ้นไป
แล้วเหมือนตามหาน้องคนนี้ แล้วเข้าไปจ้วงแทงน้อง
ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมความโหดของเขาคือ

ฉันไม่อยากเล่าจริงนะข่าวนี้จริงคือ
แต่ว่าต้องอธิบายให้ฟังถึงพฤติการของเขา

เหตุการณ์นี้น้องผู้หญิงมสองคนนี้เสียชีวิตนะคะ
แล้วยังมีน้องอีกคนนึงที่นั่งมาในรถด้วยกัน
ได้รับโดนมีดนั่นแหละแล้วน้องได้รับบาดเจ็บ
นี่แหละค่ะคือเจ้าตัวบอกว่าอะไร
ถึงแม้จะรับสารภาพแต่เหมือนกับเขาก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง

เช้าของวันพระรหัสบดีที่ห้ามกราคม

เสียงเป็นเหมือนเสียงของน้องผู้หญิงคนนี้
น้องคนนี้แล้วน้องหน้าตาน่ารักมากอะ
นั่งอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงแว่วเข้ามา

เอายาค่าย่ามาให้มันกิน

ฮะ จะโดนวางยาใช่ไหม
คิดแล้วว่าน้องคนนี้น้องชื่อว่าน้องคิตตี้นะคุณผู้ชม
คิดแล้วว่าน้องคิตตี้จะฆ่าเขาแน่
หลอนค่ะก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วมาก่อเหตุ
คือตั้งใจมามาทำกับน้องคนนี้เลย
ใช่เพราะเขาเนี่ยพอได้ยินหูแว่ว
แล้วเขามีอาการท้องเสียมาด้วยก่อนหน้า

ก็เลยคิดว่าต้องใช่แน่ถูกวางยา
สุดท้ายมาก่อเหตุนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ไปดูความรู้สึกของญาติและครอบครัวของน้องหน่อย

นะคะคุณผู้ชมคะมีการนิมนต์พระภิกษุ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องคิตตี้กลับบ้าน
และแน่นอนว่าครอบครัวญาติพี่น้อง

ทำใจไม่ได้แล้วไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับศพน้องไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน

เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานมาช่วยเหลือเยียวยาจิตใจนะคะ

น้องนักเรียนหลายคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเอง

เพราะทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นภาพอุกอาจตรงหน้ามากเลย

มีน้องหนึ่งคนนะคะชื่อน้องเอนามสมมุติ
อยู่ในเหตุการณ์น้องเอคนนี้เล่าแบบนี้ว่า
นายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาตลอดระยะกว่า ห้า กิโลเมตร
รถจอดรับนักเรียนตรงไหนในโจ๊กก็จอดรอ
ให้ตลอดที่สำคัญทุกคนไม่เอกใจเลยว่าจะเกิดเหตุแบบนี้

คุณอยากรู้ไหมว่าในโจ๊กเขามีสภาพความเป็นอยู่ยังไง

แม่ชื่อนางสง่าแม่เนี่ยเดินทางไปร่วมศพของน้องคิตตี้ด้วย

แล้วแม่ไปเพื่อขอขมาแทนโจ๊กลูกชาย

โจ๊กป่วยจิตเวทมานานกว่าสิบปี อ๋อ
เห็นไหมมีเรื่องของจิตเวทมาเกี่ยวข้อง
แม่บอกแม่พาไปรักษามาหลายครั้งแต่โจ๊กไม่เคยหายขาด

เห็นใครทำปากขมุบขมิบจะคิดว่าถูกนินทา
แล้วจะถูกทำร้ายหรือจะมีคนมาก่อเหตุทำร้าย
ก่อนหน้านี้โจ๊กเคยทำร้ายคนอื่นมาแล้วถึงสี่คดี

เคยเกือบถูกโจ๊กทำร้ายเหมือนกัน
เช้าวันเกิดเหตุแม่บอกว่าโจ๊กมาหาแม่

บังคับบอกให้แม่ไปขอยืมคนอื่นมา
แล้วตอนนั้นแหละโจ๊กออกไปก่อเหตุแทงน้องคิตตี้
แล้วเอาเข้าจริงตัวครอบครัวของโจ๊ก
กับครอบครัวของน้องคิตตี้น้องมสองที่เสียชีวิตเป็นเครือญาติกัน

แล้วไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วย

ก็ไม่พบปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของโจ๊กมือก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพามีดไปในเมืองและหมู่บ้านทางสาธารณะ
ส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเพราะอะไร
เพราะข้อมูลจากแม่คือโจ๊กมีอาการทางจิตถูกไหม
ฉะนั้นต้องตรวจก่อนว่าโจ๊กมีอาการทางจิตจริงหรือไม่
และนำตัวไปคุมไว้ที่สภ.เมืองร้อยเอ็ดค่ะ

ที่สำคัญคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูหน่อย
โจ๊กเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแล้วถึงสี่คดี
ก่อนที่จะไปก่อเหตุเนี่ยไปแทงน้องคิตตี้เสียชีวิต
โจ๊กเพิ่งพ้นโทษมาสามวัน

จากคดีล่าสุดปีหกสี่นะใช่ปีหกหนึ่งมีสองคดีหก
คดีและหกสี่ หนึ่ง คดีค่ะ โอ้โหโชคโชนเหมือนกัน

และสร้างความสะเทือนใจให้กับคนในครอบครัว
คนที่อยู่ในเหตุการณ์และคนที่รับรู้ข่าวสารนี้
ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะเราอ่านข่าวมาหลายข่าว

แล้วก็ก่อเหตุฆ่าคนตายหลายคดีในช่วงที่ผ่านมา
ดังนั้นเรื่องของยาเสพติดต้องเร่งปรับปรามให้มันจริงจัง
เพราะมันถูกและคนเสพกันเยอะนะฮะ
แล้วมีข่าวคนเสพยาคุ้มข้างจากยาไปทำร้ายคนนู้นคนนี้ฆ่ากันเยอะ

แล้วก็คนที่มีอำนาจในการปราบปรามเรื่องของยาเสพติด

แล้วคุณรู้ไหมว่ามันกลายเป็นว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้

แล้วคนที่ก่อเหตุมีลักษณะเป็นผู้ป่วยทางจิต
หรือจะมีประวัติในการเสพยามาเนิ่นนาน
รักษาแล้วไม่หายแล้วยังไง
แล้วพอไปติดคุกถูกปล่อยตัวออกมา

ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้
ให้มันยั่งยืนยังไงได้ ถูกไหม ใช่นะ ฮะ

ก่อนที่มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำซากอีก